พาไปที่จังหวัดชายภูมิครับมันมีอุบัติเหตุไฟช็อตที่เกิดขึ้นระหว่างที่คนงานคุณชมพู่กำลังเอาท่อลงจากรถเครน ค่ะ
รถเครนเนี่ยมันสูงๆใช่ไหมคุณผู้ชมฮะมันไปพาดโดนสายไฟไฟช็อตมีความสูญเสียด้วยครับ
เงินเงินลงมานี่ดู

โอ้โหนี่คือควันจากไฟที่มันลุกไหม้คุณผู้ชมฮะ
เห็นไอ้ตัวรถเครนใช่ไหมมันพาดสายไฟฟ้าแล้วมันช็อตครับ ต้องเอาน้ำมาฉีดมาฉีดโอ้โหแล้วเครนสูงเหลือเกิน

โนนย่านางตะบนหนองบัวระเวครับอำเภอหนองบัวระเวถนนสายหนองบัวระเวภักดีชุมพล
กำลังไฟลุกไหม้อยู่เลยคุณผู้ชมที่ถ่ายไว้เนี่ยหน้าตัวรถ
ใกล้กันเจอคนเจ็บสองคนเป็นผู้ชายครับ ตอนโดนไฟช็อตเข้าไปเขาเจ็บสาหัสนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอหนองบัวระเวไป
แต่อย่างที่เห็นลูกศรสีเขียวมีผู้เสียชีวิตครับ เป็นผู้ชายหนึ่งคนโดนไฟช็อตเสียชีวิตคาที่เลยติดอยู่ข้างรถนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำฉีดสกัดไฟที่กำลังลุกลามเลยแล้วก็ใช้น้ำฉีดแล้วร่างจึงหลุดออกมาจากบริเวณที่โดนไฟช็อตครับ
เจ้าหน้าที่เร่งนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากบริเวณนั้นเลยทราบชื่อต่อมาผู้เสียชีวิตชื่อพี่สมพงษ์แถมสมดีอายุสี่สิบหกปี
ข้างถนนก็กำลังลำเลียงลงจากรถเพื่อจะวางไว้บริเวณจุดตรงนั้นที่เขากำหนดไว้ แต่ตอนทำงานอยู่ครับคุณผู้ชม ค่ะ

ก็ดูเครนสูงสักขนาดนั้น ไฟช็อตเลยฮะไปฟังพี่กิตกรหน่อย คนหนึ่งโดนไฟช็อตแล้วครับ แล้วก็อีกอีกคนหนึ่งชื่อเทอร์โบนะครับโดนไฟช็อตแล้วก็หล่นลงมาจากรถแล้วก็
ตาน้อยจะไปคุม control จะเอาไปออกจากสายไฟนะครับ

แล้วค่อยไหม้ทีหลังใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

ตอนนั้นเราก็ทำงานปกติเลย ทั้งหมดโดนช็อตสามคนครับ คือคนนี้กับไอ้ทูเบอร์ครับ ทูเบอร์เจ็บหนักกว่าเพื่อนครับ ใช่ครับ อ๋อ อ๋อ ก็คือช็อตสามคนเลย
คนนั้นออกจากรถไม่ทัน คือน้าน้อยเกียร์รถเต็มอยู่แล้วครับคือเกียร์จะไปคุม control ไงครับคุมcontrol แทนไอ้เทอร์โบนะครับ คือรถมันคาสายไฟตัวแรกนะครับ อ๋อ ครับแล้วก็ไฟก็ไหม้ตามตามหลังมาเลยใช่ ไหม อ๋อนานไหมฮะเวลาครับไฟก็ไหม้รถดังบึ้มๆขึ้นเลยครับประมาณชั่วโมงนึงครับ

ทางรองสารวัตรสอบสวนสพนบัวระเว
จังหวัดชายภูมิเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะ
แล้วก็เชิญตัวคนคุมงานครับโฟร์แมนนี่แหละ
สอบสวนว่ามีส่วนประมาทกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
ก่อนจะเดินทางไปดูอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนครับ

มีการประสานให้ญาติมาติดต่อรับร่างของผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งด้วยนะครับ
ให้มารับกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งด้วยนะคะ